สันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ

คิดถึงท้องทุ่งนาเป็นอย่างมาก
วันนี้จะพาไปข้ามรำทานนะครับ

ต้องดูลีลาของพี่เขาเองครับ
เชิญชมได้เลยครับ
ข้างหน้าเป็นลำทานทำอย่างไรดีล่ะทีนี้
รองเท้าจะเปียกเปื้อนแน่นอนเลย
ขอพับแขนเสื้อนิดนึงครับ

แม่ยอดเยี่ยมจริง
เรื่องการทรงตัวสุดยอดครับคุณพี่
โอ้โห รถไม่มีล้อจะขับไปได้อย่างไรเนี่ยครับคุณพี่
เมื่อมีสาวนั่งอย่างนี้ก็ต้องโชว์ซะหน่อย
เตรียมตัวเริ่มต้นไป

นี่แหละครับคุณผู้ชมเขาเรียกว่ามอเตอร์ไซค์ล้อเดียว
จะเต้นท่าไหนก็ได้ทั้งนั้นหุ่นยนต์อย่างฉัน
ตั้งแต่ขยับหน้าขยับขาขยับแขน
ผมจำได้ทุกท่าล่ะครับแม่

ก็เพราะหุ่นยนต์ตัวนี้ถูกมนุษย์บังคับอยู่ข้างหลังนั่นเอง
นายจะทำอะไรหุ่นยนต์ทำตามได้ทุกอย่างเลยจ้า
โอ้โฮ
ที่ประเทศอินโดนีเซียมีงานอีเวนต์รถประเภทย้อนยุค
แต่ละคนแต่ละคันก็บรรจงนำรถตัวเองมาโชว์
เห็นแล้วก็ไม่รู้ว่าคิดได้อย่างไร
แต่ละคันมีแต่ล้อแต่วิ่งได้ทุกคันเลยครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ